ทางการอินโดนีเซียก็เตรียมที่จะใช้มาตรการจัดระเบียบการจราจรในกรุงจาการ์ตา
ซึ่งเป็นหนึ่งในเมืองที่มีการจราจรติดขัดที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะครับ
หลังจากที่ประชาชนหลายล้านคนต้องติดอยู่บนท้องถนนเป็นเวลานาน
จากปัญหารถติดในแต่ละวันครับ
มาตรการที่อินโดนีเซียจะนำมาใช้ก็คือระบบจำกัดจำนวนรถยนต์บนท้องถนนด้วยเลขตัวสุดท้ายของแผ่นป้ายทะเบียน
หากรถยนต์คันใดมีทะเบียนลงท้ายด้วยเลขคู่
ผู้ขับขี่ก็จะใช้รถยนต์ได้เฉพาะในวันคู่
เช่นเดียวกับกรณีเลขขี้ก็จะสามารถใช้ยานพาหนะได้ตามวันที่เป็นวันขี้เท่านั้น
โดยมีจุดประสงค์เพื่อลดปัญหาการจราจรที่ติดขัดอย่างหนักในแต่ละวัน
ระบบดังกล่าวกำลังอยู่ระหว่างดำเนินการทดสอบบนท้องถนนสายหลักสี่เส้นทาง
เชื่อมระหว่างพื้นที่ทางเหนือและใต้ของกรุงจักรต้าเป็นเวลานานหนึ่งเดือน
หากประสบความสำเร็จนะครับก็คาดว่าอาจจะมีการบังคับใช้อย่างเต็มรูปแบบภายในช่วงปลายเดือนหน้า
แต่ว่านี่ไม่ใช่มาตรการแรกที่อินโดนีเซียนำมาใช้ลดจำนวนผู้ใช้รถใช้ถนนในกรุงจาการ์ตานะครับ
ต้องมีผู้โดยสารเดินทางไปด้วยกันอย่างน้อย สาม คน
เนื่องจากก่อให้เกิดการถกเถียงจากประเด็นการแสวงหาผลประโยชน์
ทั้งนี้ปัญหาการจรากรติดขัดบนท้องถนนในกรุงจักรต้า
ซึ่งเป็นเมืองที่มีประชากร สิบ ล้านคนแห่งนี้
ถือว่าเป็นปัญหาที่ได้ส่งผลเสียอย่างใหญ่หลวง
ยังเป็นอุปสรรคสำคัญที่ขัดขวางการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศครับ